ซึ่งต่างประเทศมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อย
มีผู้เสียชีวิตจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อย
ขณะเดียวกันในประเทศไทยก็มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องของข่าว
ซึ่งมีการบอกว่าจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
มีการรับผู้ป่วยเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลมีปะปนกันไปนะคะในหลายจังหวัด
จังหวัดจริงบางจังหวัดไม่จริงอันนี้ต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนนะคะ
แต่ข้อมูลที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้เป็นข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงแน่นอนนะคะ
คือข้อมูลล่าสุดจากศรีราชาชนบุรีค่ะก็คือที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี
ตอนนี้มีการรับ ผู้ต้องสงสัยที่จะติดเชื้อไวรัสโคโรนา
เป็นชาวจีนสามรายเข้ารับการรักษา
วันนี้รอผลนะคะว่าสรุปแล้วติดเชื้อจริงหรือไม่นะคะ
ทางโรงพยาบาลเองโพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ค ค่ะ บอกว่าตอนนี้รับคนไข้ชาวจีนสามรายเข้ารับการรักษา
โดยดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังโรคปอดอักเสบจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพัน
ส่งผลตรวจไปยังห้องปฏิบัติการรอยืนยันผลตรวจเชื้อ
เช้าวันนี้ค่ะ ยี่สิบเก้า มกราคม ทราบผลแน่นอนนะคะ หลังจากนี้โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลมีเดีย
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมาอ่านข้อมูลเป็นจำนวนมากบางส่วนก็เข้าไปให้กำลังใจแพทย์
แล้วก็ พยาบาลของโรงพยาบาลนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนบางคนขอบคุณที่โรงพยาบาล
มาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ถือว่าเป็นข่าวที่รวดเร็วและไม่ปกปิดข้อมูลด้วยนะคะ
แต่ก็มีประชาชนบางส่วนค่ะได้ฟังข่าวแบบนี้กังวลใจแหละกลัวว่าเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยมัน
แพร่ระบาดในจังหวัดก็คือพื้นที่ศรีราชาเนี่ยนะคะ
นี่คือข้อมูลข้อเท็จจริงจากศรีราชาอย่างไรก็ตามรอผลตรวจวันนี้นะคะ
ส่วนที่หนองคายค่ะก็เป็นอีกหนึ่งด่านสำคัญนะคะ
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือลาวนั่นเองนะคะ
ด่านนี้ก็คือด่านพรมแดนมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง
ตอนนี้มีมาตรการแล้วก็คือเอาเครื่องตรวจจับอุณหภูมิร่างกายมาประจำไว้ที่ด่าน
กรองเบื้องต้นก่อนใครที่จะเดินทางเข้าออกด่านนี้เนี่ยนะคะ
ขณะที่นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายยืนยันว่า
กำชับเจ้าหน้าที่ที่ด่านคัดกรองเข้มงวดนะ
ถ้าพบบุคคลต้องสงสัยเข้าข่ายติดเชื้อก็คือมีอาการเป็นไข้
ซักประวัติเคยไปจีนมาไปอู่ฮั่นมาหรือไปพื้นที่ใกล้เคียงมา
รีบดำเนินการส่งตัวตรวจพิสูจน์โรคก่อนเอาให้แน่ก่อน
นอกจากนี้ประสานการข่าวให้ดีกับทางสปปลาวนะคะ
ติดตามแลกเปลี่ยนข้อมูลเฝ้าระวังโรคระหว่างประเทศด้วยค่ะ
เขาเป็นทำงานการทำงานร่วมกันนะคะ
ยังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะครับคุณผู้ชม
ทีนี้ก่อนที่จะไปอัปเดตตัวเลขคนที่ติดเชื้อในประเทศไทยเนี่ย
อนุญาตทำความเข้าใจนิดหนึ่งเรื่องของการแพร่ระบาดในประเทศไทย
ตอนนี้สรุปแล้วนะคะชัดเจนว่า
ยังไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศไทย

คำว่าแพร่ระบาดหมายถึงว่ามีคนติดเชื้อมาอยู่ในประเทศไทย
อย่างที่ฉันติดเชื้อคุณมาติดต่อจากดิฉันไป

แล้วมีคนไปติดต่อคุณอีกอย่างนี้เรียกว่าการแพร่ระบาด
แต่ทั้งหมดเนี่ยตัวเลขทั้งหมดที่ติดเชื้อในประเทศไทยล่าสุดคือ
จากเดิมแปดบวกอีกหกเป็นสิบสี่
ล้วนแล้วแต่อิมพอร์ตมาทั้งสิ้น

ติดเชื้อมาจากที่อื่นแล้วก็เดินทางมาที่ไทยนะคะ
เรื่องนี้ค่ะนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย

ก็มีการออกมาแถลงนะคะบอกว่าล่าสุดค่ะ

พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาเพิ่มอีกหกราย
ของเดิมมีแปดรวมเป็นสิบสี่ราย
แล้วถามว่าสิบสี่รายเนี่ยกลับบ้านได้หมดหรือยัง
ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมกลับบ้านได้แล้วห้าราย
ยังคงกักตัวเพื่อรอดูอาการอีกเก้ารายนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นญาติของคนไทยในอูฮันที่อยู่ในประเทศไทยก็ดี

ทำไมรัฐบาลไทยถึงไม่ส่งเครื่องบิน
ไปรับคนไทยในอู่ฮั่นกลับมาสักที
เรื่องนี้ค่ะนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

พลเอกประยุจันโอชาบอกว่า

รัฐบาลมีแผนที่จะนำคนไทยในอู่ฮั่นกลับอยู่แล้ว

แม้ว่าโรคระบาดเพิ่งมีสองสัปดาห์นะคะ
นายกบอกว่าหากทางการจีนเปิดให้

แต่ตอนนี้ยังไม่มีประเทศใด
สามารถรับพลเมืองกลับประเทศของตนเองได้
เนื่องจากว่าทุกฝ่ายต้องให้ความร่วมมือกับทางการจีน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค

มีการโพสต์ข้อความบอกว่ารัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย
เพื่อไปอบพยพชาวญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองอูฮันออกมาแล้วนะ

เอ๊ะสุดท้ายแล้วทางการไทยเองไม่ไปรับ
หรือทางการจีนไม่อนุญาตให้เครื่องของไทยเข้าไปกันแน่
แต่เราจะติดตามความคืบหน้าให้เรื่อย

มีการตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาไวรัสโคโรนาแล้วนะคะ
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นประธานฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีของไทยค่ะ เรื่องการมาตรการคน
ลับ อย่าใช้คำว่าติดขั้นตอนตรงไหนเลยนะครับ เราขอขอให้ทราบขั้นตอนด้วย วันนี้ก็อยากอย่างน้อยก็อยากจะบอกให้ครอบครัวได้อุ่นใจนะครับ เราก็มีแผนรับกลับแล้วนะพร้อมที่จะดำเนินการได้โดยทันทีนะครับ
ได้มีการสั่งการให้กระทรวงต่างประเทศไปช่วยคนไทยอย่างไร
และจัดอันดับจากทางการจีนที่จะประสานขออนุญาต
วันนี้ทีมแพทย์ไทยเองก็ติดต่อคนไทยในอูฮัน

ถามพูดคุยให้เกิดความสบายใจนะครับเมื่อพร้อมก็พร้อมจะรับกลับโดยทันทีนะครับ
หากได้รับการอนุญาตจากทางการจีนแล้ว
แต่ก็ดูเหมือนว่าข้อมูลที่นายกรัฐมนตรีพูด
มันจะไม่ค่อยสอดคล้องกับนักศึกษาไทยในอูฮัน
ที่ก็พยายามส่งข่าวมาทางฝั่งไทยเรื่อยว่า
ก็พยายามไปติดต่อกงศูนย์ไทยประจำประเทศจีนแล้ว
แต่ว่าทางกงศูนย์บอกว่าก็รัฐบาลไม่ได้มีการให้ข้อมูลมา
หรือส่งซิกอะไรมาว่าจะให้ช่วยเหลือขนกลับอะไร
ไม่ได้ติดต่อข้อมูลมาว่าจะให้ทำอะไรอย่างไร
เตรียมการอย่างไรทางฝั่งอูฮั่นทำอย่างไรทางการไทย
จะทำอย่างไรเพื่อสอดประสานข้อมูลกันอะ
ใช่ทีนี้มันก็มีคำถามต่อแล้วค่ะว่าเอ้า
นักศึกษาไทยคนไทยในอูฮันยังไม่ไปรับ
แล้วทำไม ทหารเรือของไทยกลับมาได้แล้วอะ
ถูกไหมล่าสุดโฆษกองทัพเรือของไทยนะคะ
ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าคือเรื่องมันเป็นแบบนี้
ก่อนหน้าที่จะมีการระบาดของไวรัสโคโรนาในช่วงตรุษจีนเนี่ย
อู่ต่อเรือดำน้ำที่ทหารเรือไทยไปทำงานที่อู่ฮั่นเนี่ยเขาหยุด
นายทหารเรือไทยก็เลยได้รับอนุญาตให้หยุดพักโดยแยกย้ายไปที่เมืองต่างของจีน
เมื่อเกิดการระบาดของไวรัสอู่ฮั่นสั่งปิดเมือง
ก็เลยทำให้นายทหารเรือของไทยกลับเข้าไปอู่ฮั่นไม่ได้
กองทัพเรือก็เลยจึงอนุญาตให้เดินทางกลับไทยได้ด้วยสายการบินพาณิชย์
ซึ่งทั้งหมดได้รับการตรวจโรคตรวจเชื้อจากทางการจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็บอกว่าเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเรื่องของการรับมือ
ในการที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีค่ะจะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ไปให้กำลังใจบุคลากรทีนี้ชาวเน็ตก็เลยบอกว่า
เอาแบบนี้ถ้าเกิดว่านายกรัฐมนตรีอยากสร้างขวัญและกำลังใจ
เรียกความเชื่อมั่นเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วยเนี่ยนะ โชว์เลย กอดคนจีนเลยสวมกอดเลย
ก็ลองดูค่ะคุณผู้ชมวิธีการหลากหลายเนาะที่จะสามารถเรียกความเชื่อมั่นได้
ทีนี้เรื่องของตัวเลขมาดูกันหน่อยนะคะ
ผู้ป่วยตอนนี้ทั่วโลกค่ะมีทั้งหมด หกพัน กับ หกสิบสาม ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสอง คนค่ะ
ตอนนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะถึงแม้ว่า

อย่าชะล่าใจเพราะถ้าชะล่าใจเนี่ยติดได้ติดได้ก็แพร่ระบาดล้างมือบ่อยๆ ใช่